เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างครับ
เขาบอกว่ามีสาวจากกรุงเทพโอ้โหได้ชงได้โชคได้ลาบจากที่

ได้โชคแบบนี้ก็ต้องไปแก้บนแล้วครับ
เอาพาไปเลยที่ บริเวณวิหารวัดใส่ตำบลป่างิ้ว
จังหวัดอ่างทองก็มีนางสาวนพรัตน์สุขสะอาดอายุสามสิบสองปีนะ
พร้อมกับเพื่อนฝูงชาวลาดกระบัง กรุงเทพนี่แหละ
เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากพรานบุญ

นี่คือวิธีการในการขอโชคขอลาบของที่นี่ครับ
เขาบอกว่าหลายครั้งหลายครามีคนมาขอโชคขอลาบก็ได้กันไป
แต่คนไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
แต่ในวันนั้นคนที่เขาได้โชคได้ลาบ
เขานำเครื่องเส้นไหว้มาทำการแก้บนพานบุญไง
หลังจากสมหวังดั่งใจปรารถนานะครับ
ไปถามกันหน่อยเอ๊ะพรานบุญนี่ยังไงอะไรยังไงมีที่มาที่ไปยังไง

ตาพรานบุญให้โชคที่วัดไซนั้น ได้รับมวลสารมาจากวัดยางใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชมาจากภาคใต้เลยนะ
แล้วก็มีมวลสารจากวัดเขาอ้อใกล้กัน
จังหวัดพัทธลุง โอ้สองที่เลย
ใช่ครับมาหล่อหลอมรวมกันในปูนปั้นเท่ารูปคนจริง
ปั้นออกมาเป็นตาพรานบุญให้ชาวบ้านได้กราบไหว้
รานบุญนั้นเขาว่ากันว่านะเป็นครูหมอโนรา
เป็นครูบาอาจารย์เหมือนปู่ย่าตายายที่ญาติโยมศรัทธา
ทางวัดเนี่ยก็เลยนำมาให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชา
ขอโชคขอลาบนะน้องใบตองนะ

เป็นความเชื่อเขาบอกว่าจริงแล้วพานบุญเนี่ยถ้าพกติดตัวไว้
จะเหมือนเป็นแบบว่าสิริมงคลกับชีวิตใคร

เรื่องของเมตตามหานิยมก็สามารถช่วยได้